สวัสดีครับท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่า รายชื่อคณะรัฐมนตรี ที่ได้รับการโปรดเกล้ายังไม่ตกลงมา เพียงแต่ว่าตอนนี้นายกรัฐมนตรีได้ส่งโผรายชื่อขึ้นทูลเกล้าแล้ว
แต่ถึงแม้ว่า มันยังไม่มีพระบรมราชโองการตกลงมาอย่างเป็นทางการแต่แหมเช้าวันนี้ หนังสือพิมพ์ทุกฉบับ มีโผ ล่าสุดออกมา ตรงๆเหมือนกันหมด
แปลว่า คนที่ส่งโผรายชื่อมาเนี่ย วงในพอสมควร
ผลรายชื่อที่ออกมา ครั้งล่าสุด
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากโดยทั่วไปนะครับก็ตรงกัน กับโผที่ออกมาก่อนหน้านี้
แต่ว่าที่โฟกัสของ การเมืองวันนี้มี สี่ห้า จุด
จุดที่หนึ่งเรื่องของ ผู้กองธรรมนัส ที่เป็นหัวข่าวใหญ่ของไทยรัฐเมื่อเช้า
ฮือฮาธรรมนัส เสียบเองรัฐมนตรีแรงแรงงาน ที่ฮือฮาเพราะว่า
ก่อนหน้านี้เมื่อจะเริ่มตั้งรัฐบาลก็มีชื่อของร้อยเอกธรรมนัส เป็นรัฐมนตรี
ดูเหมือนว่าจะไปลงที่รัฐมนตรีเทคโนโลยี แต่ว่าตอนหลังก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในทำนองเรื่องภาพลักษณ์ของร้อยเอกธรรมนัสขึ้นมา
ก็มีข่าวว่าจะส่งน้องชายที่เป็นนายกอบจอยู่ที่พะเยามารับตำแหน่งแทน

แต่จะกลับไปพัฒนาบ้านเกิด ขอถอนตัวจากการเป็นรัฐมนตรี

แล้วจนกระทั่ง กลับมาว่ากลับมาเป็นรัฐมนตรี
และเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเสียด้วย
อาจจะตรงหรือไม่ตรงคอยดูกันต่อ

เมื่อ ร้อยเอกธรรมนัสจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
โผเดิม ที่บอกว่าหม่อมเต่า จะมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน
มอมเตาก็ต้องโยกไปเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ซึ่งในข่าวนี้ก็จะมีสองคน
อีกคนหนึ่งคือคุณเทวัญ ลิปตพัลลภหัวหน้าพรรคชาติพัฒนา
หม่อมเตานี้ตอนแรกแรก มีชื่อเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ
ถัดมาสักพักหนึ่งถูกเบียดมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
แล้วสุดท้ายขึ้นมาก็จะไปนิ่งอยู่ที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ถามว่าใครมาเบียบหม่อมเต่าฮะ
กระทรวงต่างประเทศตอนแรกที่ว่าจะเป็นและไม่ได้เป็นเนี่ย

ดอนนั่งรัฐมนตรีต่างประเทศอีกสมัยหนึ่ง ดอนปรมัตถ์วินัย
ซึ่งก็เข้าใจได้ว่านายกเป็นโคต้านายก
นายกอยากให้คุณดอนมาทำหน้าที่สารงานต่อ
เพราะว่าเราเป็นประธานอาเซียนปีนี้
เมื่อเป็นประธานอาเซียนก็ต้องได้รัฐมนตรีที่คุ้นเคยกับอาเซียน

ก็เลยไปตกอยู่ที่คุณดอนปรมัตวินัย
อันนี้ถือว่ามาแรงแซงโค้งโค้งสุดท้าย
สนธิรัฐ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
แล้วคุณสุริยะ ก็กลับไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรม
ที่สื่อเขาโฟกัสเรื่องนี้เพราะว่าจำได้ไหมครับ
เมื่อปลายปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา กลุ่มสามมิตรแถลงข่าวตูมตามตึงตัง
พอสมควรว่า คุณสุริยะจะต้องไปนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ถ้าไปนั่งกระทรวงอุตสาหกรรมจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนเพราะมีโรงงาน
อุตสาหกรรมขนาดใหญ่เยอะ ฉะนั้น ต้องเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
พลังงาน แต่ว่าสุดท้ายแค่ข้ามวัน ก็มีการ
แถลงร่วมกัน ระหว่าง คุณสุริยะ กับคุณอุตมะว่า ยอมสยบ ข้อเรียกร้อง
ทั้งหมด แล้วแต่นายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้
พิจารณาตัดสินใจ จะให้ไปอยู่ตรงไหนได้ทั้งนั้น
แล้วสุดท้ายขึ้นมาในโผที่ว่านี้
คุณสุริยะก็กลับไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม แล้วคุณสนธิรัตน์
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็บอกว่า ถอดใจแล้วครับ
พอเจอเสียงคำรามจากกลุ่มสามมิตรถอดใจ จะไม่รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานแล้ว
ให้ข่าวมาจากต่างประเทศเลย เพราะว่าตอนนั้นโดนหนักครับ
โดนไล่ ออกจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐด้วยซ้ำไป แต่สุดท้ายคลื่นลมก็สงบ
คุณสนทิรัฐก็นั่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
แล้วก็มีตำแหน่งเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐต่อนี่คือจุดที่สี่
จุดที่ห้า คุณอนุชานาคาศัย ชวดตำแหน่งรัฐมนตรี
โผคลมบิ๊กตู่เมินสามมิตร อนุชานาคาศัยคือหัวหมูทะลวงฟัน
ที่ออกมา แถลงข่าว ใน ช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมา
แถลงข่าวยาวเหยียดดูเดือดด้วย พูดกันถึงว่า ถ้าเปิดโผ
เปิดเผยเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ยจะกลายเป็นข่าวใหญ่ระดับชาติ

ก็ต้องยอมว่าเอาละแล้วแต่นายกรัฐมนตรี
เมื่อแล้วแต่นายกรัฐมนตรีโผล่ล่าสุดออกมา
ก็ไม่มีชื่อคุณอนุชานาคาสัย มีบางคนบอกว่า
คุณอนุชาไม่ได้หลุดโผล่หรอก แต่ว่าไม่มีรายชื่อ
เป็นรัฐมนตรีมาตั้งแต่ต้น ที่บอกว่าเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
ไม่รู้ไปยังไงมายังไงหนังสือพิมพ์ก็ลงกันมาต่อเนื่อง
ฉะนั้น นี่คือโฟกัส สี่ห้า จุด ที่เป็นไฮไลท์ของการเมืองวันนี้
เรื่องนี้มีประเด็นเพิ่มเติมขึ้นมาอีก
นี่ยังไม่ทันไร มีหัวข่าวนี้แล้วนะครับ
เป็นหัวข่าวย่อยลุ้นสามเดือนปรับคอรมอส่งชื่อใหม่
อ้าวขออ่านหน่อยว่าข่าวนี้มันมายังไง
เป็นรายงานข่าวมาจากภักดิ์พลังประชารัฐ
แจ้งว่าการจัดสรรตำแหน่งคอรมอในส่วนของพลังประชารัฐ
และกลุ่มสามมิตรเป็นที่ยุติแล้ว
แล้วก็บอกว่า มีกระแสข่าวว่าการจัดสรรตำแหน่งคอรมอในครั้งนี้
จะเป็นไปตามที่นายกพิจารณาแต่ภายหลังรัฐบาลบริหารงานไปได้สักประมาณสามเดือน
อาจจะมีการปรับครม.เพื่อจัดสรรตำแหน่งให้ลงตัวมากขึ้น
นี่ไงครับ นี่ยังไม่ทันไรเลยนะแค่สามเดือน
หรือจะมีข้อตกลงกันแล้วว่า คุณเป็นก่อนผมเป็นทีหลังจับคู่กัน
แล้วปรับคอรมอ อ่าเพื่อเพื่ออะไรเพื่อเหตุผลทางการเมือง
แต่ว่าเหตุผลทางการเมืองมันไม่สอดคล้องกับเหตุผลเชิงบริหาร
เดือนเนี่ยใครจะไปทำอะไรได้ล่ะครับ แค่คิดโครงการเอาโครงการไปขับเคลื่อนขยายผล
ยังไม่ทันทำอะไรเลยสามเดือนต้องพ้นหน้าที่แล้ว
ฉะนั้น การปรับครม.โดยเหตุผลทางการเมืองต้องคำนึงถึงเหตุผลทางการบริหารด้วย
ว่าเหตุผลทางการบริหารเนี่ย มันจะต่อเนื่องไหม มันจะเป็นยังไง
ในอดีต การปรับคอรมอ ก็เป็นแบบนี้ ปรับคอรมอหลายครั้ง
แต่สุดท้ายขึ้นมาปัญหาก็คือ เนื้องานไม่ต่อเนื่อง
เคยมีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คนหนึ่งมาเล่าให้ผมฟังว่า
โอ้ข้าราชการกระทรวงพาณิชย์สมัยก่อน เรียกว่าถ้า ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ถามว่ายังไงเขาบอกในช่วงหนึ่งปีเนี่ยสามเดือนแรกเนี่ย
ข้าราชการ จะ ดูเชิงรัฐมนตรีก่อนว่ามาไม้ไหน
จะมาเปลี่ยนแปลง โครงการจะมาสั่งให้ทำโน่นทำนี่
พอสามเดือนที่สองเนี่ย เอ๊ะ ถ้าเห็นทำท่าว่าจะอยู่นาน
ก็จะเริ่มให้ความร่วมมือบ้างแต่ยังไม่สุดให้ความร่วมมือบ้าง
เดือนที่ที่สาม เริ่มลงมือต่อต้านทวงเวลา
แล้วพอสามเดือนที่สี่ สามเดือนสุดท้าย
เริ่มลงมือขับรัฐมนตรี
ฉะนั้นเขาบอกว่าการเป็นรัฐมนตรีบางกระทรวงไม่ใช่อยู่ง่าย
ถ้าไปขัดขวางในสิ่งที่เป็นผลประโยชน์ที่เขาเคยทำกันมา
ไม่ว่าเรื่องจะโคต้าการส่งออกโคต้านั่นโคต้านี่
แล้วถ้าเป็นข่าวอย่างที่ว่านี้จริงสามเดือน สามเดือนจะปรับครม.กันอีกแล้ว
หวังว่านี่เป็นข่าวที่ปล่อยออกมาจากคนที่อยากไปเป็นต่อ
คนที่พลาดโอกาส เพราะถ้าเป็นอย่างนี้จริง
ภาวะเศรษฐกิจมันจะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่
จะเอาอะไรไปเป็นความมั่นคงล่ะครับสามเดือนเท่านั้นเอง
นี่คือขีดเส้นใต้ที่เกี่ยวข้องกับการเมืองของวันนี้ครับ

อาจารย์พูดแบบนี้นี่คือเหมือนกับเราเองประชาชนเองก็ต้องลุ้นทุกไตรมาสเลยใช่ไหมคะ
นั่นสิมันไม่ไหวหรอกครับ
ถ้าถ้าปรับคอรมอตามใจอย่างนี้หวังว่านายกรัฐมนตรีคงคงไม่เป็นอย่างนี้
เดี๋ยวรอดูกันต่อนะคะอาจารย์ขอบคุณค่ะ